คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลมีอาจารย์ตัวแทนอาจารย์จากทั่วประเทศ
นะคะก็นำหนังสือไปยื่นให้กับนายกรัฐมนตรีคล้ายกับเป็นข้อเสนอค่ะ
ข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณขณะนี้
นายอนุสรอาจารย์คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
นายธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์มีอาจารย์มีนักศึกษา
ไปกันสักประมาณห้าสิบคนเดินไปนะคะไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล

ไปยื่นแถลงการนะคะบอกว่า
เป็นลักษณะของข้อเสนอทางออกให้กับประเทศไทย
เพราะเห็นว่าการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง
ลาคมที่ผ่านมาเป็นจุดที่ทำให้สถานการณ์บานปลาย
ไม่มีแนวโน้มจะคลี่คลายค่ะ
เชื่อว่ารัฐบาลอาจรับฟังข้อมูลเพียงด้านเดียว
ก็เลยรวบรวมรายชื่อทั้งนักวิชาการทั้งประชาชน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด รายชื่อนะคะ
ยื่นข้อเรียกร้องให้กับรัฐบาลนะคะ
มีอยู่สามข้อค่ะคุณผู้ชม
คือประนามการใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
เพราะถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและทำให้สถานการณ์บานปลายมากยิ่งขึ้น
ต้องยุติการใช้กฎหมายที่เป็นเครื่องมือขจัดผู้เห็นต่าง
ต้องยกเลิกการตั้งข้อหาและต้องปล่อยตัวผู้ชุมนุมทุกคนอย่างไม่มีเงื่อนไข
รวมถึงการใช้กฎหมายพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
เอาผิดผู้แสดงความเห็นต่างหรือวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
ส่วนข้อสามนะคะต้องรับข้อเสนอของกลุ่มผู้ชุมนุมนำไปพิจารณาอย่างจริงจังด้วยค่ะ เราได้มานะครับเรายกร่างแถลงการเมื่อบ่ายวันเสาร์นะครับนะฮะแล้วก็นะครับรวบรวมจนถึงเช้าวันนี้
จะว่าไปแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้นะครับมีหลายท่านมากนะครับที่อยากจะลง
โดยเฉพาะยิ่งที่เป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยในภูมิภาค
อาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยราชพัฒน์

มาตรการเบื้องต้นนะคะทางกลุ่มไม่นิยมใช้ความรุนแรง
แต่จะใช้วิธีเคลื่อนไหวด้วยการไม่กระทำเช่นนัดหยุดสอน
ซึ่งก็มีอยู่ทุกมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะคะสมาชิกที่ร่วมลงชื่อกัน
ถ้าเห็นว่าใช่ค่ะถ้าเห็นว่าสถานการณ์ยังไม่คลี่คลายเนี่ย
นายกรัฐมนตรียังไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องเนี่ยนะคะ ทางกลุ่มนักวิชาการ ครับ
อาจารย์กลุ่มนี้บอกว่าก็อาจจะมีมาตรการในลำดับต่อไป
นัดหยุดสอนเป็นต้นนะคะ ก็จะมีการประสานความร่วมมือกันครับ
กลุ่มนักวิชาการนะคะงดเว้นการเรียนการสอน
ว่าหยุดชั้นเรียนในลำดับต่อไปนะคะ